มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกหกล้อคือขับเปลี่ยนเลนแล้วคือไปปาดหน้า
ทีนี้รถยนต์คู่กรณีไม่พอใจทำยังไง
ชักปืนขึ้นมาเลยนะเอาออกมาขู่แบบกลางถนนอย่างนั้นเลยนะคะ

ใช่นะคลิปนี้เพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part Two เขาโพสต์ลงในโซเชียลเห็นนะคะว่าคนขับรถยนต์สีดำเนี่ยซึ่งขับตรงเลนขวาหน้ารถบรรทุกคันหนึ่งค่ะจู่ๆก็เปิดกระจกแล้วโชว์ปืนระหว่าง
ที่กำลังขับรถไปบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดเชียงใหม่จอมทอง
โอ้โหคนเห็นหวาดเสียวกันหมดเลยนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าจะโชว์อย่างเดียวหรือจะยิงด้วยหรือเปล่า
ในแชมป์อายุสามสิบปีคนขับรถบรรทุกหกล้อเจ้าของคลิปเล่าว่า
เมื่อวานค่ะเขาขับรถบรรทุกมาตามปกติประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ทีนี้รถเลนซ้ายเนี่ยรถเยอะเขาก็เลยเบี่ยงเลนขวา
และไม่เห็นว่ารถยนต์สีดำเนี่ยขับอยู่ตรงเลนขวาทางด้านหลัง
ก็เลยเป็นลักษณะเหมือนไปปาดหน้าเขาอะค่ะ แล้วก็มีการบีบแตรใส่หนึ่งครั้ง ครับ
รถบรรทุกก็เลยเบี่ยงหลบทางซ้ายให้ ทีนี้นะคะมีรถจักรยานยนต์ขี่ตรงข้างหน้าพอดี
ก็เลยต้องเบี่ยงกลับมาทางขวาอีกมันก็เลยเหมือนกับชักเข้าชักออกอย่างเงี้
คนขับตามเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะขับกวนเหรออะไรแบบนี้
รถยนต์สีดำคู่กรณีเนี่ยค่ะที่ขับอยู่เลนขวาก็เลยขับมาตีคู่
แล้วก็แซงขึ้นหน้าไปจากนั้นยังเหยียบเบรกหลายครั้งเหมือนตั้งใจจะให้ชนท้าย
แล้วก็เนี่ยค่ะจังหวะที่เปิดกระจกควักปืนออกมาโชว์แบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกโชว์อยู่นานด้วยนะแต่ไม่ได้พูดจาข่มขู่หรือมีเหตุความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แชมป์ยืนยันค่ะบอกว่าไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่เห็นคนขับเป็นผู้ชายป้ายทะเบียนกรุงเทพ
อยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
ถ้าถูกผิดก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเจรจาพูดคุยกัน
ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดเนี่ยเขาก็ยอมรับผิด
แต่อย่าควักปืนออกมาโชว์กันแบบนี้มันอันตราย
ถ้าปืนมันลั่นเกิดเสียงดังเปรี้ยงป้างกลางถนนเนี่ย

มีปืนอย่างนี้เป็นคนมียศมีสีหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็มีความคืบหน้าเพราะทีมข่าวเราก็เลยตรวจสอบไป
พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ค่ะ
ก็บอกว่าสั่งการตำรวจสพจอมทองแล้ว
ให้ติดตามตัวผู้ต้องสงสัยจากป้ายทะเบียนรถมาจนทราบว่าชายที่ควักปืน
มาคูมาก็มีสีเคยมีสีมาก่อน
เป็นอดีตทหารอากาศเกษียณ ราชการ ยศพันอากาศเอกค่ะแล้วก็นำตัวมาสอบสวน อ๋อฮะ ครับ

ซึ่งผู้ต้องสงสัยอ้างว่าอันนี้มันบีบีกันคือปืน
ไม่ใช่ปืนจริงนะก็ปืนที่ใช้เล่นบีบีกันเนี่ยนะคะ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อก็ต้องนำคลิปที่ผู้เสียหายโพสต์ไว้
ส่งตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าตกลงแล้วปืนที่ชักออกมานั้นน่ะ
เป็นอาวุธจริงหรือเป็นปืนบีบีกันเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย
แล้วก็สร้างความมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวด้วย
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะด้วยนะคะเพราะถือเป็นการกระทำอุกอาจ
ตอนนี้ตำรวจยังสอบปากคำผู้ต้องสงสัยอยู่เลยนะคะ
แต่มันก็ไม่ควรจะออกมาโชว์มาคูแบบนี้
เออคือช่วงนี้มันเป็นช่วงท่องเที่ยวด้วยหน้าท่องเที่ยวนะคะ